การทำประชามติครั้งนี้ก็มีความแตกต่างจากการทำประชามติร่างรัฐมนูล
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงที่มีคำถามให้ประชาชนออกเสียงเห็นชอบ
หรือไม่เห็นชอบในสองประเด็น
คือประเด็นของร่างรัฐมนูลกับประเด็นคำถามพ่วง
ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการนับคะแนนก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงประมวลวิธีการวินิจฉัย
บัตรดีบัตรเสียของกรกต.
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
เมื่อคำถามในการทำประชามติมีมากกว่าหนึ่ง
นั่นหมายถึงกระบวนการออกเสียงจะมีความซับซ้อนมากขึ้น
โดยการวินิจฉัยบัตรดีและบัตรเสียของคณะกรรมการประจำหน่วยออกเสียงในครั้งนี้

คือบัตรดี บัตรเสีย และบัตรดีบางส่วน
บัตรดีคือบัตรออกเสียงที่ประชาชนกากบาทในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
โดยการกากบาทจะต้องมีจุดตัดเดียว
และจุดที่ตัดกันจะต้องอยู่ในช่องทำเครื่องหมายเท่านั้น
ในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเจตนาทำเครื่องหมายกากบาท
แต่เส้นปากกาไม่ติดหรือหมึกออกไม่สม่ำเสมอทำให้เส้นไม่ชัด
จึงขีดซ้ำเพื่อทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดถือเป็นบัตรดี
หรือในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเจตนาทำเครื่องหมายกากบาท
แต่เส้นปากกาขาดจนทำให้ไม่เห็นจุดตัด
แต่ยังปรากฏร่องรอยว่าเจตนาทำเครื่องหมายกากบาทถือว่าเป็นบัตรดี
เช่นเดียวกับกรณีบัตรออกเสียงเปื้อนรอยหมึก
โดยผู้มีสิทธิ์ไม่ได้เจตนาจะทำรอยหมึกดังกล่าวให้เป็นเครื่องหมายเป็นที่สังเกตถือเป็นบัตรดี
ขณะที่บัตรเสียตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติได้กำหนดลักษณะบัตรเสียหรือบัตรที่ไม่ให้นับคะแนนดังนี้

บัตรที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน
บัตรที่มีการเขียนข้อความอื่น
บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากกากบาท
บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนนอกช่องลงคะแนน
บัตรทำเครื่องหมายเป็นที่สังเกต
บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งเครื่องหมาย
และบัตรที่ไม่อาจทราบได้ว่าลงคะแนนไปในทิศทางใด
แต่การนับคะแนนครั้งนี้มีคำวินิจฉัยบัตรดีบางส่วนเพิ่มขึ้นมา
เพราะเมื่อมีสองคำถามทำให้การนับคะแนนในสองคำถามจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเช่น
หากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนอย่างถูกต้องในส่วนคำถามที่หนึ่ง
ว่าเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูลหรือไม่เห็นชอบ
แต่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ลงคะแนนในส่วนคำถามที่สองที่เป็นคำถามพ่วง
บัตรออกเสียงฉบับนี้จะไม่เสียทั้งฉบับแต่จะถูกนับเฉพาะคำถามที่หนึ่งที่เป็นบัตรดีเท่านั้น
ดีบางส่วนประเด็นที่หนึ่งเสียเนื่องจากไม่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน

ประเด็นที่สองเห็นชอบ
แต่การจะเป็นบัตรดีบัตรเสียหรือบัตรดีบางส่วนขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของกรรมการนับคะแนนประจำหน่วยออกเสียง
ถ้าใครจะคัดค้านก็คัดค้านเลยนะครับ คัดค้านเลย แล้วก็เขาก็จะส่งให้กรรมการวินิจฉัยว่าตกลงมันจริงไหม มันเป็นแบบไหน
ถ้าดีบางส่วนเสียบางส่วนนะครับเขาก็จะหมายเหตุเอาไว้
ทำบันทึกเอาไว้ว่าอันนี้เสียนะบางส่วนนะเสียข้างบนเสียข้างล่างเสียบันไดที่หนึ่งเสียบันไดที่สองอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เรามีการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งเข้าใจตรงกันแล้ว แล้วก็ออกระเบียบมาอย่างชัดเจนแล้ว
แม้ว่ากระบวนการขานคะแนนของกรรมการประจำหน่วยจะเพิ่มมากกว่าการออกเสียงประชามติครั้งที่ผ่านมา
แต่กกตมั่นใจว่าจะสามารถรู้ผลออกเสียงอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลา สิบเก้า นาฬิกาของวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยการนับคะแนนครั้งนี้
สิริญญานีมากุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน